พาคุณผู้ชมนะคะมาเปลี่ยนเรื่องดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะ
เป็นโลกโซเชียลที่เขาแชร์คลิปเหตุการณ์
เหตุการณ์หนึ่งมีชายสูงวัยคนนึงอะค่ะ
ขึ้นไปบนรถเมย์แล้วก็ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
หรือว่าบัตรคนจนจะไปจ่ายค่ารถโดยสาร
แล้วปรากฏว่ากระเป๋ารถเมย์แล้วก็โชเฟอร์บอกว่าจ่ายไม่ได้

ไล่คุณลุงคนนี้ลงจากรถนะคะ
แต่ว่ามีประโยคนึงที่ชาวเน็ตเขารับไม่ได้เลยโชเฟอร์
โชเฟอร์คนขับรถเนี่ยบอกว่าพ่อก็ต่อยไปแล้ว

เออแล้วก็ไล่ลงจาก รถ ดูภาพเหตุการณ์ค่ะเออ ครับ
ไปก่อนกูเก็บของอยู่ ไปเลยค่ะลงเลยนั่นเดี๋ยวเรียกตำรวจ ยาก็อย่าแย่พูดแล้วพูดดีๆอย่ามาด่าเองซวย หัวงอกนะไปไปเลย พูดมาก
โหแล้วเนี่ย โมโหไม่เป็นโมโหเป็นจะลงไหมล่ะ จะลงไหมอย่าด่านะ อย่าด่านะทั้งโมโหแล้ว ลงมาเลย โมโหกับตัวตัวไหมล่ะ ตัวตัวไหมล่ะ

ค่ะก็นี่แหละคนที่พูดประโยคเมื่อสักครู่
ก็เป็นโชเฟอร์รถเมย์ที่ช่วยกันด่าลุงในคลิปคนนี้
ในขณะที่ลุงเองก็หิ้วกระเป๋าลงจากรถไปนะคะ
ผู้โดยสารหญิงก็พูดขึ้นมาเหมือนกันเสียงสูงเลยนะคะ
บอกว่าคนสูงอายุคนนี้พูดไม่รู้เรื่องแถมยังพูดจาไม่ดี
ใส่ก่อนจนทนไม่ไหวก็เลยต้องไล่ให้ลงจากรถไปไว
ขณะที่ลุงสูงอายุในคลิปขอเวลาเก็บข้าวเก็บของในกระเป๋าก่อน
แล้วก็เดินลงจากรถไปค่ะ
ส่วนเหตุผลที่มีการทะเลาะกันนั้นคนถ่ายคลิประบุว่า
คือคุณลุงเนี่ยแกจะจ่ายค่ารถโดยใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ

แต่ว่ากระเป๋ารถเมย์บอกว่าจ่ายไม่ได้
ลุงก็เลยบอกว่าตัวเขาอายุเจ็ดสิบแล้ว
กระเป๋ารถเมย์บอกว่าใช้ไม่ได้ก็คือต้องใช้บัตรประชาชน

ทะเลาะกันไม่หยุดจนถูกไล่ลงจากรถอย่างที่เห็น
แต่ว่าบรรดาชาวเน็ตที่เข้ามาดูคลิปส่วนใหญ่โมโหแทนคุณลุงอะค่ะ
คิดว่าค่าโดยสารเนี่ยนะคะรถเมล์ร้อนเนี่ยแปดบาท

ได้ไม่ได้ยังไงก็พูดจากันให้ดีกว่านี้นะคะ
แล้วก็มีการให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนรถเมล์สาย
อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวจะมีการตรวจสอบข้อมูลข้อเท็จจริงที่แท้จริงต่อไปนะคะ อืม